ไปต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะคุณอักอัครรัฐนั่นเองค่ะ
บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดานะคะเรื่องผลงานการแสดง
รวมไปถึงเรื่องหัวใจก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดเผยชัดเจนนะคะ
ล่าสุดนี้นะคะยกให้เลยค่ะสำหรับตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัว
ให้ใครที่ว่าคือยกให้กับแฟนสาวนอกวงการนั่นเองค่ะ
ไหนจะมาดูแลหัวใจก็ดูแลเรื่องงานไปด้วยแล้วกันนะคะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะเพราะว่านุ่มอากอุ้ยหวานมากคุณ
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้แหละเตรียมจะเป็นว่าที่เจ้าสาวในอนาคตค่ะ
แต่ว่าวันนี้มาจะเห็นมีผู้จัดการส่วนตัวก็คือแฟนเราเออ
ไม่หรอกครับเขาก็มาดูแลความเรียบร้อยต่าง

ครับผม จะแต่งงานหรือยังคะ เออ เร็วไหม
ไม่ยังดูอยู่ครับยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น

ใช่ฮะคนนี้แหละ

เดี๋ยวรออะไรให้หลายอย่างให้ลงตัวก่อนแล้ว

ก็น่าจะเป็นคนนี้นะคะชัดเจนเลยทีเดียวเชียวนะคะ